เหนือ ใต้ ออก ตก
จังหวัดบนผืนแผ่นดินกว่า ห้าแสน ตารางกิโลเมตร
ที่รวมกันเป็นประเทศไทย
ยังมีเรื่องราวแปลกใหม่น่าค้นหา
วิถีชีวิตไม่คุ้นตา

ตื่นตา เปิดใจ แล้วออกไปค้นพบความเป็นไทยที่ไม่คุ้นเคยกับเรา
โอ้โห ไทยแลนด์
สวัสดีครับผมขลุยวัชรกฤษพุกพบสุขครับ
ในฐานะคนเชียงใหม่ที่มีจังหวัดเพื่อนบ้านอย่างลำพูน บอกตรง
ผมแทบไม่มีความทรงจำอะไรเกี่ยวกับจังหวัดนี้เลยครับ เพราะเป็นจังหวัดเล็กๆ ที่ไม่เคยมาเที่ยว
แต่วันนี้ผมต้องมาเยือนเพราะเทศกาลหนึ่งที่เรียกว่าหนึ่งเดียวในโลก
จังหวัดเล็กๆแห่งนี้มีอะไรดี เทศกาลที่ว่าคืออะไร ไปหาคำตอบพร้อมๆกันครับ
ตอนนี้นะฮะเราเดินเข้ามาในพื้นที่ของวัดพระธาตุธริพุนชัยแล้วนะครับ
สถานที่จัดงานสลากย้อมเมืองลำพูนหนึ่งเดียวในโลกนะครับอื้อหือ
แค่ชื่องานนี้ก็รู้สึกได้ถึงความยิ่งใหญ่อลังการมากครับดูข้างหลังผมครับ
สลากนะฮะขึ้นเด่นเป็นสง่าสีสันสวยงามมากมาก
แล้วก็บรรยากาศตอนนี้นะครับช่วงเช้าอากาศเย็นสบายมากนะฮะ
ข้างในนี้ผมว่าต้องเต็มไปด้วยความอิ่มบุญมากแน่นอนครับ
ตามผมมาเลยครับว่าบรรยากาศจะเป็นยังไงฮะ
ประเพณีสลากย้อมเมืองลำพูนจัดขึ้นทุกปีในช่วงก่อนออกพรรษา
ในวันขึ้น สิบห้า ค่ำเดือน สิบ ซึ่งปีนี้ตรงกับวันที่ สิบสอง กันยายนครับ
โดยพื้นที่จัดงานก็คือ วัดพระธาตุหริภุญชัยวรมหาวิหาร
วัดเก่าแก่คู่บ้านคู่เมืองชาวลำพูนที่สร้างมาตั้งแต่สมัยพุทธศตวรรษที่ สิบเจ็ด
โดยพระเจ้าอาทิตยราช กษัตริย์แห่งราชวงศ์จามเทวีวงศ์
ทายาทของพระนางจามเทวีนั่นเองครับ
ช่วงที่ผมมาเสียดายว่าองค์พระธาตุกำลังบูรณะซ่อมแซม
แต่ก็ไม่ได้ทำให้ศรัทธาลดน้อยลงใช่ไหมครับ
ตอนนี้นะครับผมพาทุกคนเข้ามาอยู่ในพื้นที่ของบริเวณที่เขาจัดงานสลากย้อมเมืองลำพูนแล้วนะครับ
แล้วก็อยู่กับผู้เชี่ยวชาญตัวจริงเสียงจริงตรงนี้นะครับ

อยากถามที่มาที่ไปหน่อยว่าสลากย้อมเมืองลำพูนนี่คืออะไรครับ
คนล้านนาเนี่ยจะเชื่อว่าสุดท้ายเนี่ยในเรื่องของการทนุบำรุงพุทธศาสนาก็เข้าสู่พระนิพพาน ครับ
ผู้ชายบวชผู้หญิงไม่มีทางจะได้หาทำอะไรไม่ได้
ด้วยภูมิปัญญาของคนท้องถิ่นก็คิดว่าเออเราน่าจะหากิจกรรมอะไรสักอย่างหนึ่ง
เพื่อจะให้ผู้หญิงได้มีกิจกรรมเทียบเท่ากับผู้ชาย ก็เลยคิดกุศโลบายสลากย้อมขึ้นมา
เขาก็สอนลูกหลานให้เก็บหอมรำริบรวบรวมเงินทองเพื่อที่จะถวายต้นสลากสักต้นหนึ่ง
แต่ก็ไม่ใช่ทำง่ายๆนะ มีแต่ผู้หญิงนะที่ทำทานสลาบย้อมจริง ๆ ในเมืองลำพูนเนี่ยฮะ ครับผม
ไม่น่าจะถึงร้อยคนนะใช้ความประหยัดมัธยัสถ์อดทนอุตสาหะ
ผู้หญิงที่ผ่านกระบวนการสลากย้อมในสมัยก่อนนะครับ บ้านที่มีลูกผู้ชายนะ
ไปเห็นผู้หญิงที่ถวายสลากย้อมน่ะเขาจะไปสู่ขอ มาเป็นมาเป็นแม่บ้าน
นี่แหละครับกุศโลบายในการสอนคนของคนยุคก่อน เป็นการฝึกให้เก็บหอมรอมริบ อดทน อุตสาหะ
เมื่อทำต้นสลากย้อมสำเร็จก็ได้รับการยอมรับจากคนในชุมชน กลายเป็นคนดังที่บ้านไหนก็อยากได้ไปเป็นลูกสะใภ้
อาจารย์นะครับที่บอกว่าสลากย้อมเนี่ยจะมีการประกวดด้วยเมื่อกี้เราเดินดูกันแล้วเนี่ยผมแยกไม่ได้เลยว่าอันไหนมันสวยน้อยกว่ากันมากน้อยยังไงเนี่ยมันมีเกณฑ์ตัดสินไหมครับเราต้องดูตรงไหน
คำว่าสลากย้อมที่จะมีเกณฑ์ที่ถูกต้องก็คือจะต้องมีหัวมะเหียวเห็นไหมเป็นเป็นปุ่มเป็นปุ่มที่มีสลาก ย้อมอ่า แล้วก็ย้อมสีลงไปนั่นแหละคือ ก็ คือหัวที่เป็นขุยสี สี อ่า
และอันดับสองก็คือเป็นระเบียบเรียบร้อย มีสวดทรงที่ เรียบตั้งแต่ส่วนสูงเป็นทรงออกมาเงี้ยค่อยๆหัวเรียวแล้วค่อยๆต่ำลงมา
ค่อยลดลงมาต้องเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้นเพิ่มขึ้น
แล้วมันต้องแบบเป็นลากไปอย่างนี้ใช่ไหมครับ จากนั้นมันก็จะมา
รับตรงปากกระบานที่เป็น ที่เป็นฐานรับอย่างนี้ใช่ไหมครับ
กากบาลมันจะได้สวดทรงสวยงาม
สูงทางคณะกรรมการนี่ไม่ต่ำกว่า สิบสอง เมตร เกณฑ์หนึ่งก็คือมีข้าวของ
มีอุปกรณ์ครบถ้วนของพระของคนที่ถวายทาน
อย่างนี้ต้องใช้เวลาเตรียมงานกันเป็นแบบปีๆ เป็นเดือนฮะเป็นเดือน
เป็นเดือน นะฮะที่ยกมาที่เนี่ยใช้เวลาสามวัน
เพราะสลากย้อมจะมีจะมีความสวยอยู่ได้แค่สามวัน
เพราะมันเป็น กระดาษหมดไง อ๋อแต่ว่านอกจากฝีมือการเตรียมตัวแล้วต้องมีการเตรียมพร้อมหลากหลายอย่างใช่
มีการวางแผนอย่างถูกต้อง แล้วก็ต้องมีความสามัคคีของคนในชุมชนที่ช่วยกันทำด้วย ไม่กล้ำไม่กล้ำ
อย่างที่บอกว่าต้นสลากย้อมที่จะมาประกวดได้ ใช้เวลาทำนานนับเดือน แค่การติดตั้งก็กินเวลา สาม วันครับ
ที่เห็นเชือกโยงใยไปมาก็เพื่อเป็นการรับน้ำหนักของเสาต้นสลากแต่ละต้น
ลานประกวดภายในวัดแห่งนี้ตั้งเสาได้ทั้งหมด สิบสอง ต้นเท่านั้นครับ
ชาวบ้านจะเริ่มมาตั้งเสากันตั้งแต่วันที่ สิบ กันยายน แล้วค่อยๆเสียบไม้เฮียวจากยอดเสาไล่ลงมา
พร้อมกับประดับประดาด้วยกระดาษสีข้าวของต่างๆที่จะถวายทาน
และในมือผมนี่นะครับนี่แหละครับที่เขาเรียกว่า
เหี่ยวลักษณะแบบนี้นะครับแล้วก็ตรงปลายมีการนำไปย้อมสีนี้เป็นต้นเหตุของที่เขาเรียกว่าสลากย้อมก็จะต้องมีแบบนี้นะครับ
นี่เป็นกระยอมของจริงเป็นแบบนี้ หมากพลูครับหมากพลู
เรียกว่าพร้อมรับประทานนะครับแล้วก็เอามาทำเป็นแบบพุ่มแบบนี้
ส่วนดอกตรงนี้นี่จะกินไม่ได้นะฮะ เอาปากเข้าไปเลย ป้ายทำมาว่า นี่ครับผม

ผมยืนอยู่หน้าต้นสลากแชมป์เก่าปีที่แล้วครับจำชื่อเขาไว้ดีนะครับ
วัดประตูป่านะฮะจะสังเกตว่าเจ้านี้เนี่ยจะมีความสวยงามแล้วทุกคนจับตามองมากๆ

แต่ตรงนี้นะครับก็คือต้นสลากย้อมของวัดต้นแงะนั่นเองนะฮะ
ด้วยความที่เป็นใบไม้สดเป็นดอกไม้สดอย่างเงี้ยเขาไม่สามารถทำล่วงหน้าก่อนเวลาได้
เขาต้องมาทำก่อนงานจริงแปลว่าเนี่ยเมื่อคืนเนี่ยพ่อเท่าพ่อแก่เพิ่งมาทำกันสดๆ
อาจารย์ครับตอนนี้เราลงมาที่พื้นที่ที่จะเป็นการเดินขบวนจริงแล้ว
อยากให้อาจารย์เล่าคร่าวนิดนึงว่าเนี่ยวันนี้เราจัดรูปขบวนกันยังไงแล้วมีแบบความยิ่งใหญ่ยังไงบ้างครับ
คือปีนี้การจัดรูปขบวนเนี่ยเฉพาะเฉพาะต้นใหญ่นะเขาเรียกว่าต้นสูงแปดเมตร
อันนี้ตรงนี้นี่คือแปดเมตร ครับ ครับแปดเมตร แต่ละต้นเนี่ยมันก็จะมีขบวนแห่มีกิจกรรมการฟ้อน
พอเปิดขบวนแห่ปุ๊บขบวนก็จะขับเคลื่อนไป โดยเฉพาะต้นใหญ่ต้นสูง แปด เมตร เรามีทั้งหมด ห้า ต้น
พอหมดจากขบวนนี้ก็จะเป็นขบวนของชุมชน วันนี้นี่รวมแล้วกี่ต้นได้ครับเนี่ย สี่สิบกว่าห้าสิบต้นในวันนี้

ทางด้านขวานี่มีสลากแบบขนาดแบบย่อมเยาเนาะอย่างนี้คือยังไงฮะ ครับผมอันนี้อันนี้คือสูงประมาณสามเมตรครึ่งนะครับ
จะเป็นของเจ้าภาพที่มาจากทั่วประเทศ แปลว่าไม่จำเป็นต้องเป็นคนลำพูนเท่านั้น

ปีนี้เราจะมีเจ้าภาพทั้งหมดอยู่ประมาณหกสิบต้นนะ

อันนี้สำหรับที่มาที่เราเห็นเนี่ยคือเตรียมไว้แห่ในตอนเย็น
แล้วการประกวดต้นสลากย้อมก็เริ่มต้นขึ้นครับ
จะได้ยินเสียงเซ็งแซ่ดังไปหมด
เพราะแต่ละชุมชนต่างก็ขนเอาเทคนิคต่างๆมาแข่งขันประชันกัน

ก็คือการร้องที่เรียกว่าฮ่ำกะโลงครับ
อย่างที่เรากำลังได้ยินเสียงอยู่ตอนนี้นะครับ
เป็นการประชันการร้องห้ามกระโลงของชุมชนต่างนะครับ
ซึ่งเหมือนมาสะดุดีหรือมาแนะนำให้เรารู้ว่าเจ้าภาพของแต่ละต้นเนี่ย
เขามีคุณงามความดีว่าทำประโยชน์เพื่อสังคมอย่างไรบ้างนะฮะ
และนี่เป็นหนึ่งในวัฒนธรรมที่เป็นเกณฑ์การตัดสินของงานนี้ด้วย
ไม่ใช่แค่เรื่องของการแต่งต้นสลากย้อมเท่านั้นครับ
กรรมการก็จะคอยเดินให้คะแนนไปทีละต้น
นี่ครับกรรมการมายืนตัดสินกันสดๆตรงนี้เลยนะฮะ
ต้นนี้อาจจะมีลุ้นก็ได้นะครับลองดูฮะ

เสียงถ้ำกะลงที่เมื่อสักครู่ดังมากเนี่ยเงียบลงไปแล้วนะครับ
เป็นสัญญาณบอกให้เรารู้ว่าคณะกรรมการตัดสินเสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
แล้วเดี๋ยวคืนนี้นะครับเราจะได้ทราบกันว่าชุมชนไหน
หรือว่าต้นสลากต้นใดจะได้รับรางวัลที่หนึ่งของงานนี้นะฮะ
แต่เชื่อว่าไม่ว่าต้นไหนจะได้ไปเนี่ยสวยทุกต้นจริง
เป็นความภาคภูมิใจของชุมชนเขาจริงแน่

ช่วงหน้าพลาดไม่ได้กับสีสันและบรรยากาศของขบวนแห่ต้นสลากสุดยิ่งใหญ่
หนึ่งเดียวในโลกที่จังหวัดลำพูนสักครู่ครับ